เขาบอกร้องเรียนกันบ่อยเหลือเกินว่าผีดุเหลือเกิน
ล่าสุดมีคนโพสต์เฟซบุ๊กแฉเลยนะครับบอกว่า
ขบวนการขายตัวผีค่ะผีดุมาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเล่าให้ฟังเลยนะคะบอกโอ้โหนี่แหละค่ะ
หน้าตาตั๋วผีบนรถปรับอากาศเส้นทางสายใต้ใหม่ไปนครศรีธรรมราช
บอกว่าพบผู้โดยสารสี่คนถูกหลอกขายตั๋วไม่มีเลขที่นั่ง
จากเดิมค่าตั๋วเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทมีสามคนซื้อตั๋วมาแปดร้อยห้าสิบบาทโน่นนะคะ
ส่วนอีกคนนึงซื้อมาราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แถมจริงพอไปถึงปุ๊บโอ้โหรถปหนึ่งจ้ะ
รถปรับอากาศชั้นหนึ่งนั่นแหละค่ะ
หลังจากขึ้นรถตอนแรกเนี่ยนะพนักงานก็ให้ทั้งสี่คนไปนั่งที่พื้นนะคุณ
ยังไงก็ไม่ยอมลงจากรถไปแจ้งความเลย
พนักงานก็เลยจัดที่นั่งด้านหน้าให้สามคนที่เหลือ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคุณมีคนแขนหักอยู่ด้วย
ร้องไห้เลยนะเขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
คนโพสต์ก็เลยมาตั้งข้อสงสัยว่า
ให้ขึ้นรถมาได้ยังไงทั้งที่ไม่มีเลขที่นั่ง ถูกไหมอืม
แล้วทำไมราคาตั๋วมันไม่เท่ากันและส่วนต่างมันอยู่ที่ไหน
และสามนี่หัวกันหลอกลวงผู้โดยสารหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะโพสต์ของคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้เขาก็บอกว่า
นี่ต้องนอนชมวิวนานนับชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
เพราะรถทัวร์ไปเสียอยู่สุราชธานียังไปไม่ถึงปลายทางสักทีจ้ะ

เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะบอกว่าอะขบวนการปราบปรามผีที่ไหนดัง
ช่วยกลับมาจัดการขายตัวผีรถทัวร์ผีเนี่ยจัดการให้หมดเลยได้ไหม
มันทำเป็นขบวนการอยู่ตามสถานีขนส่งแทบจะทุกแห่งเลยนะคะ
ซึ่งต่อมาทางกรมการขนส่งทางบกก็เลยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
ขอรายละเอียดดำเนินการหน่อยจะเอาไปสอบสวนเรื่องนี้ค่ะ